ส่วนกรณีที่หลายคนอยากจะทราบสาเหตุ
ก็คือเด็กมสี่เสียชีวิต
หลังจากที่มีการรับประทานอาหารมาก็คือส้มตำนี่นะคะ
อาการก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็มีอาการอักเสบบริเวณลำไส้ใหญ่
ทีนี้หลายคนมองว่าการที่น้องไปติดเชื้อเนี่ย
เกิดจากการไปรับประทานส้มตำปูปลาร้ามาหรือเปล่า
มันมีเชื้อแบคทีเรียในนั้นหรือเปล่า
จนทำให้น้องท้องร่วงอย่างรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต
วันนี้ผลชนสูตรออกมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาย้อนดูกรณีนี้กันสักนิดนึงนะคะ

อายุสิบหกปีค่ะเป็นนักเรียนมสี่อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
รับประทานอาหารมาแล้วก็คือส้มตำปูปลาร้า
แล้วก็เกิดอาการท้องร่วงช็อกเสียชีวิต
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งล่าสุด
สาธารณสุขบุรีรำเปิดเผยชนะสูตร
ผลชนสูตรพลิกศพออกมาแล้วพบว่า
มีการขยายตัวของลำไส้ใหญ่ทั้งลำ
มีการอักเสบอย่างรุนแรง
สันนิษฐานว่าเกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือดเนื่องจากลำไส้ใหญ่อักเสบรุนแรงมากร่วมกับภาวะขาดน้ำและขาดความสมดุลของเกลือแร่ทั้งสาเหตุของการอักเสบนั้นอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุได้ทั้งในส่วนของโรคประจำตัวของผู้ป่วยและอาหารหรือน้ำที่ผู้ป่วยรับประทานเข้าไปก่อนหน้านี้ ส่วนกรณีที่ครอบครัวเชื่อว่าอาจจะเสียชีวิตจากการรับประทาน
ตำที่มีปลาร้าเป็นส่วนผสมนั้น ได้เก็บตัวอย่างอาหารไปส่งตรวจแล้วพร้อมให้เจ้าหน้าที่ออกประชาสัมพันธ์ แนะนำประชาชนเกี่ยวกับสุขาภิบาลการรับประทานอาหารจะต้องสะอาดปลอดภัยถูกสุขลักษณะ หากมีอาการถ่ายเหลวอาเจียนบ่อยเหนื่อยเพลีย รับการตรวจรักษาทันทีเพื่อไม่ให้การรุนแรงมากค่ะขึ้นเพราะถ้ารุนแรงมากขึ้นอาจจะถึงชีวิตได้นี่นะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านที่น้องเสียชีวิตชื่อว่านางสุนทรปัญญารำเนี่ยบอกว่า ตัวเองไม่รู้

ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะการรับประทานอาหารต้องสุกใหม่ปรุงสุกแล้วก็มั่นใจในความสะอาด
นี่สายส้มตำนี้ปูปลาร้านี่คือยังไงคะ?

ก็จะเน้นร้านที่เราเชื่อมั่นว่าเขาปลาร้าเนี่ยต้มสุกมาแล้ว
แล้วก็ความเชื่อเรื่องว่าปลาร้ายิ่งมีหนอนยิ่งอร่อยเนี่ยอยากจะแหมให้ความรู้ว่าว่ามันมันใช่หรือไม่ใช่ยังไง
ฟ้ายังมีฟ้าเหนือปลาร้ายังมีหนอนอย่างนี้เหรอไม่เอา